ทุกผู้ชมครับต่ออีกเรื่องหนึ่งนี่เป็นเรื่องวุ่นของวัยรุ่นปีนกำแพง
ค่ะ เมื่อวานแชร์กันเยอะมาก คือไทยรัฐนิวโชว์เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวที่มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกสุนัขพิษบูเนี่ย
ขย่ำจนหน้าเนี่ยโอ้โหเละตาเนี่ยเกือบบอดอ่าแล้วก็ต้องเจรจาเรื่องค่าเสียหายอะไรกับเจ้าของสุนัขอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ ตอนที่เรากำลังสัมภาษณ์ชาวบ้านในพื้นที่อยู่ที่ฉะเชิงเซานะฮะ นี่อยู่ดีๆนี่ วัยรุ่นข้างบ้าน
คือคนไม่ได้มองหน้าคุณพี่ที่ให้สัมภาษณ์เลยค่ะมองไปด้านหลัง เห็นไหม น้องไซไซบีเรียมายังไง
คือหนูอยากรู้เหรอลูกหรืออะไร เขาคุยเรื่องพิษบูกันอยู่ โอ้โหนี่ฮะ
เดี๋ยวดูคลิปตรงนี้หน่อยกันแล้วกันนะฮะตอนที่คุณสุชาดาไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวของเราเนี่ยฮะ
คือผมก็ใช้เส้นทางนี้มาประมาณก็ตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านนะครับหกปีแล้วก็
ก็สังเกตประมาณว่าหมาตัวหน้าตาแปลกเหมือนพิษบูเนี่ย มันได้ไล่ผมแบบสามครั้ง นะครับ
ไล่แบบไล่เงียบอะ แล้วก็รู้สึกตกใจแล้วก็บินหนีทันทั้งสามรอบ
แล้วก็เราก็สืบสืบถามว่าหมาใครโดยแล้วก็มาทราบว่าเป็นหมาคนที่มาปลูกบ้านอยู่ใหม่นะครับ
แต่หมาตัวนี้มันจะมาเล่นอยู่ตรงบ้านข้างทางเนี่ยของของจุดเกิดเหตุเนี่ยประจำนะครับ
ซึ่งผมโดนไล่ทุกวันบางทีก็โดนเช้าบางทีก็โดนเย็น
นี่นะ เราน่ะเขาไม่ได้พูดถึงเราเลยจะโผล่มาฟังทำไม
ทีนี้พอคนเห็นคลิปข่าวที่ไทยรัฐนิวโชว์เมื่อวานนี้แชร์กันเยอะมาก
ทั้งภาพนิ่งทั้งคลิปนะฮะเนี่ยความน่ารักของเจ้าไซบีเรียนตัวเนี้ย
โผล่ขึ้นมาเนี่ย มันน่ารักจริง
กำแพงหลังบ้านเนี่ยนี่พี่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่นี่เห็นไหม

อย่างบางคนบอกดูข่าวเมื่อกี้เขาสอบถามชาวบ้านเรื่องหมาพิษบู
กัดคนบาดเจ็บแล้วใส่เพื่อนบ้านเกี่ยวอะไรกับเขา
บางคนบอกอ๋อสงสัยน้องอยากออกทีวี
น้องอยากมาสืบข่าวขอออกทีวีหน่อย
บางคนบอกว่าให้น้องพูดบ้างสิบอกมายังทีมข่าวของเรา
น้องเขาอาจจะอยู่ในเหตุการณ์ก็ได้นะ
แล้วก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งนะครับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอ๋อนี่เป็นน้องหมาที่บ้านเราเองค่ะ
เจ้าของสุนัขเขาเข้ามาคอมเมนต์บอกนี่น้องหมาที่บ้านเองค่ะนี่ตัวนี้นี่มันคือตัวนี้

คุณสุชาดาเนี่ยเราถามไปเนี่ยว่าเออเมื่อวานยังไงเนี่ยที่น้องหมาตัวนี้ชะโงกปีนข้ามกำแพงมาเนี่ย
คุณสุชาดาบอกว่าความจริงแล้วเจ้าตัวเนี้ยมันแสบมากนะนี่ฮะวันนี้ไปหาที่บ้านมาอีกรอบหนึ่ง

ก่อนที่จะสัมภาษณ์เนี่ยมันวิ่งวนไปวนมา ต้องต้องไล่มันกลับบ้าน
บ้านมันอยู่ข้างตรงริมกำแพงพอไล่กลับบ้านไปสัมภาษณ์อยู่
โงกมาดูซะอย่างนั้นเห็นไหมฮะนี่ฮะเจ้าของบ้าน
เจ้าของสุนัขเขาอยู่ที่พัทยา ส่วนบ้านเนี่ยนี่คือคุณแม่นะ
อยู่ที่บ้านที่ฉะเชิงเซาคุณแม่ชื่อคุณยายละมัยนะฮะ
มันก็เลยเป็นพันธสมเลี้ยงตั้งแต่ตอนสามเดือนตอนนี้สองปีแล้ว
มันสนนะแล้วก็ขี้อ้อนแล้วแสนรู้นะ
ที่สำคัญก็คือมันชอบปีนป่ายกำแพงข้างบ้าน
เวลามีเสียงคนเขาคุยกันอะไรกันเนี่ยมันจะเนี่ยปีนกำแพงขึ้นมาดู
นี่เห็นไหม ถามว่าเอาแล้วปีนได้ยังไงฮะยาย อยากรู้
ยายบอกว่าอ๋อตรงกำแพงตรงฝั่งน่ะที่เราไม่เห็นน่ะมันมีเก้าอี้ปูนอยู่ ค่ะ
นี่นี่เห็นไหมอ่านี่เก้าอี้ตรงนี้นะฮะ
บ่อย ถ้าเจ้าของไปไม่ให้เขาไปเขาก็จะปีนอยู่ตรงนั้นแหละ

นอนกับยาย ถ้ายายไม่อยู่ร้อง
ดีมากขอบครอบครัวนะครับ

วันนี้เลยได้ออกทีวีแบบเต็มเลย